หนุ่มค่ะที่โอ้โหโปรเจกต์ของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
ส่วนเรื่องธุรกิจร้านเนื้อที่ก่อนหน้านี้เนี่ย

ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะยังทำอยู่หรือเปล่ายังเป็นหุ้นส่วนอยู่หรือไม่

งานนี้หนุ่มอเล็กเขาย้ำนะคะว่าร้านยังอยู่ดี
เพียงแต่เจ้าตัวมีงานอื่นก็เลยไม่ได้เข้าไปช่วยที่ร้านสักเท่าไหร่
ไม่ได้มีปัญหากับหุ้นส่วนแต่อย่างใดค่ะ
เอาจริงป่ะครับคือไม่ได้เข้าไปเลยนี่รู้สึกผิดอยู่
เพราะว่าเราไม่ค่อยว่างครับผม
ก็นี่ไงเราต้องเข้าไปบ้างแล้วแหละ
เข้าใจเข้าใจครับผมคือตอนนี้มีเมนูใหม่เป็นชาบูเขาก็
เขาก็รอให้เราเข้าไปถ่ายโปรโมทให้อยู่
จริงก็ช่วงนี้ยุ่งแหละนะคะยังคงเป็นหุ้นส่วนกันปกติดีอยู่
ไม่ได้มีการทะลงทะเลาะอะไรกันแต่ว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้อเล็กเนี่ยกำลังขาขึ้นงานเยอะ

ใครอยากจะไปอุดหนุนร้านเนื้อก็ตามสบายกันเลยนะคะ